มาต่อกันที่เรื่องราวของนางเอกสาว
เรื่องราวดีอย่างแพนเค้กเขมมะนิดกันบ้างดีกว่านะคะ

มีกระแสดราม่าไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ

ก็มีข่าวลือออกมาหนาหูเลยว่าสาวแพนเค้กเนี่ย
เพิ่งจะได้ฉายานางฟ้าฟรีแลนซ์
มาครองจากสมาคมนักข่าวบันเทิงมาเมื่อปลายปี
แต่งานนี้ดูทีท่าว่านางเอกนักบุญแพนเค้กเขมมะนิด
ไม่ได้เป็นฟรีแลนซ์ยึดอาชีพนักแสดงอิสระ

เมื่อครั้งตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับวิกหมอชิด
เพราะล่าสุดมีข่าวลือหนักมาก

และมีวี่แววฟันค่าตัวนับสิบล้านบาท
โดยประเดิมผลงานแรกกับซีรีส์เจ้าเวหา
ของผู้จัดป้ายแดงนัทมีเรีย
ประกบกับพระเอกลูกครึ่งมากฝีมือ

ซึ่งเคยมีกระแสข่าวลือออกมาตั้งแต่แรก
โดยล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้พยายามติดต่อไปยังคุณแม่นวลนงจามิกร

เพื่อสอบถามถึงกระแสข่าวลือดังกล่าว
แต่ยังไม่สามารถติดต่อได้